ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทะเลเหมือนกัน
ก็ต้องบอกว่าเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องปฏิบัติตามเรียกว่าเครื่องหมายต่าง
เคร่งครัดเพื่อป้องกันภัยนะคะ
เหตุการณ์นี้ชายชาวเมียนมาคนนึงค่ะ
ก็ฝืนคำเตือนของเจ้าหน้าที่ไปนั่งชมวิวบนโขดหินริมทะเลนะคะ
แล้วตรงนี้ค่ะก็ทำให้เขาถูกคลื่นซัดหายไปในทะเลนะคะ
จมน้ำหายไปเพื่อนเนี่ยพยายามช่วยแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ
ค่ะก็จะเห็นว่าเราเห็นคนนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
จุดหนึ่งนะคะแล้วก็จุดที่นักท่องเที่ยวชายคนนี้ไปเนี่ย
ก็คือริมทะเลเลยแล้วช่วงนี้ประกอบกับคลื่นลมก็แรงด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เตือนว่าอย่าไปอยู่ใกล้ทะเลมาก

นาทีชีวิตของชายชาวเมียนมาคนนี้ค่ะ
จู่คลื่นก็ซัดแล้วตกลงไปในน้ำเพื่อนเนี่ยพยายามจะกระโดดลงไปช่วยนะคะ
แต่ดูคลื่นสิคะคุณผู้ชมมันไม่ไหวอะค่ะ
ก็ทำให้ชายคนนี้จมหายไปในทะเล
นี่คือตรงจุดชมวิวลาดเกาะสมุยค่ะ
ตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
เหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้ตอนประมาณสักสี่โมงเย็น
ก็เวลาประมาณนี้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจุดชมวิวลาดเกาะสมุย
ต้องรีบไปแจ้งผู้เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่ามากันกับเพื่อนผู้ชายรวมกันสามคน
แล้วมีลักษณะคล้ายกับเมาสุราด้วย
ก็เดินลงไปข้างล่างตรงจุดชมวิวที่ใกล้ทะเลค่ะ
เขาก็พยายามเตือนว่าอย่าไปนั่งตรงนั้น
เพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมแรงแต่ว่าไม่ฟัง
ไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือว่ามีคนตกลงไป

คนที่มาด้วยกันเนี่ยเขาเห็นว่ากระโดดลงไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้ค่ะ
ก็เลยว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งเพราะว่าอย่างที่เราเห็นคลื่นมันแรงมากจริงค่ะ
กับเพื่อนสามคนแล้วก็มีอาการเมาเมาหนึ่งคนคนที่ตกน้ำอะครับ แล้วทีนี้ก็ได้ลงไปนั่งที่โขดหิน
กับหินวิ่งลงไปไปช่วยครับ พอไปช่วยทีนี้ก็กำลังจะดึงขึ้นมา

ทางลงไปยังทะเลด้านล่างแล้วนี่ค่ะ

ตรงนี้จะเป็นจุดที่ชายคนเมื่อกี้นี่พลัดตกลงไปนะคะก็ต้องปิดแบบนี้
เพื่อห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในจุดนี้ค่ะ
ส่วนการค้นหาร่างตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบนะคะ
ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูจากสภาพคลื่นลมเทียบกับเมื่อวาน
ก็อ่อนลงไปเยอะนะคะแต่ว่ายังไม่เจอค่ะ
ก็เตรียมประสานกับผู้ประกอบการเรือเจสสกีในพื้นที่ช่วยค้นอีกทางหนึ่งค่ะ
หลังเกิดเหตุเพื่อนที่มาด้วยกันทั้งสองคนก็อาศัยช่วงชุนละมุนนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปก็เลยทำให้ตอนนี้ยังไม่ทราบ
ว่าผู้สูญหายเป็นใครพักที่ไหนทำงานที่ไหน
แล้วก็ยังไม่มีญาติมาแจ้งความไว้ด้วยค่ะ
ช่วงนี้ไปเที่ยวริมทะเลก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม